ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังพระเทศกันหน่อยจริงปกติแล้วถ้าได้ฟังเทศฟังธรรมเนี่ย
ก็จะมีหลักคำสอนดีดีแต่ปรากฏว่าคลิปเสียงนี้ที่พระเทศปรากฏว่าโอ้โห
ถูกวิจารณ์กันหนักมากเพราะว่าไม่ใช่เทศสอนหลักธรรม
คือไปสอนวิธีเสพเมถุน แล้วก็ให้เด้งหน้าเด้งหลัง
อะไรแบบเนี้ยทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โห
นี่ผิดเพี้ยนกันไปมากหรือเปล่าต้องไปฟังกันหน่อยค่ะว่าท่านเทศยังไง
เออเด้งหน้าเด้งหลัง เออไปทำแบบนั้นอะ ถ้าทำแบบอื่นเป็นไง
มันไม่เกิดมรรคผล ทางโลกเขามีให้ทำแบบเนี้ย
ต้องทำขยึกขยึกขยักขยักเนี่ยเข้าใจไหม เด้งหน้าเด้ง
เด้งหน้าเด้งหลัง เออแล้วก็ร้องเพลงโอ้ย โอ้ยเห็นไหม
คันหู อืม พอเราปฏิบัติตามปั๊บ เป็นไง

แต่ข้างในมันเหี่ยวมันแห้งอะเห็นไง นี่ขนาดจกแล้วยังไม่มีน้ำอะเห็นไหม
เอาขอเสียงหน่อย โอ้ยทุเรศที่สุดเลย
ฟังแล้วเป็นยังไงคะ เดี๋ยวนะสรุปคือแล้วญาติโยมที่นั่งฟังอยู่แล้วหิ้วหิ้วนี่คือคือยังไงคะคือเห็นด้วยช
ใจ อันนี้คือเข้าวัดไปไปทำไมกันเนี่ย เออมันแปลกตรงนี้อะ ค่ะ
จริงคือมันทำไมถึงมีเนื้อหาการเทศเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคลิปเสียง
ที่มีการเผยแพร่ในเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าวัดป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรัญญา
ซึ่งเป็นเสียงที่พระรูปหนึ่งเทศสอนญาติโยมมีหลายคลิปนะคะ
แต่ส่วนใหญ่คือเน้นไปเรื่องกามอารมณ์หมดเลย อืม
หลังคลิปเสียงนี้เผยแพร่ออกไปก็วิพากษ์วิจารณ์กันโดนถล่มกันหนักเลยค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดป่าเนื้อนาบุญหมู่หนึ่งตำบลโพสีอำเภอปรางกู่
จังหวัดศรีสะเกษก็มีสถานะเป็นสำนักสงฆ์ ค่ะ
ก็เลยต้องเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับตำรวจสภปรางกู่ค่ะ
พอไปถึงปรากฏว่ามีถังน้ำขนาด สองร้อย ลิตรบรรจุน้ำเต็มถังตั้งเอาไว้หลายใบ
ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะตั้งถังน้ำเอาไว้ทำไมสักพักค่ะ
มีคนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เราก็เลยไปถามว่าอันนี้คือทำอะไรกันคะ
อันนี้คือทำอะไรคะลงไปในถังเนี่ยทำไม เออ
ดำน้ำลงไปด้วยเนี่ยดูสิคะ จากการสังเกตพบว่าลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์แห่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
แล้วสวมเสื้อผ้าด้วยชุดเจ็ดสีเลยนะคือไม่ได้สวมขาวไม่ได้นุ่งขาวห่มขาว
อีกทั้งตัวอาคารหลังคากุฏิโรงครัวก็ทาด้วยสีรุ้งเจ็ดสีด้วย เนี่ยเนี่ยค่ะ ค่ะ
คือต้องแต่งสีแบบนี้นะ ทีมข่าวสอบถามก็เลยทราบว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระกรัญญา
ธาวรธรรมโมหรืออินทนูอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นเจ้าสำนักและก็อยู่รูปเดียวนี่แหละ
นอกจากนั้นเป็นญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม จากการตรวจสอบข้อมูลใน เฟซบุ๊ก ของวัดป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรัญญาพบว่า
มีการเรียกพระกรัญญาประธานสำนักสงฆ์ว่าพระกรัญญาโพธิสัตว์เจ้าแมงดาปีกเงิน
และยังมีลูกศิษย์ใช้คำนามเรียกแทนพระกรัญญาว่าสมเด็จด้วยเนี่ยฮะตามที่วงเล็บไว้เลยนะค่ะ
ต่อมาพระกรรณญาออกมาค่ะพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากมีข่าวออกไปว่าสำนักสงฆ์สอนให้โยมเสพเมถุน ตัวเองตกใจมาก ท่านว่าอย่างนี้นะ
เพราะว่ามันไม่เป็นความจริงยืนยันว่าที่ผ่านมาสอนให้ผู้ที่มาเนี่ยปฏิบัติธรรม
ถือศีลห้านะคะ แต่ถ้าเป็นสามีภรรยาที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน
ก็สามารถเสพเมถุนได้แต่ให้เสพอยู่ในคู่ของตัวเอง
ไม่ไปยุ่งหรือไปเสพกับคนอื่นเพราะเป็นการผิดศีลธรรม
ส่วนคนที่มาปฏิบัติธรรมแล้วไปมุดน้ำถังเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ย
เป็นการฝึกสมาธิเป็นการฝึกการทรมานตัวเอง
ในน้ำไม่มีสมุนไพรอะไรหรอกค่ะเป็นน้ำบริสุทธิ์ธรรมดา
แต่เชื่อว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายจะแข็งแรงขึ้น
และเนื้อตัวจะมีกลิ่นหอมนะคะ อะฟังเสียงของทางพระท่านว่าค่ะ
ตมาก็เลยบอกว่าให้ญาติโยมที่นี่อยู่ด้วยความสงบ
ต่อไปเราจะปฏิบัติธรรมอย่างเดียว เขาจะมายังไงก็เชิญเขาตามสบาย
แต่อย่าไปอย่าไปว่าใครนะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรม
เพราะตอนนี้เราอยู่ในงานปริวาสกรรมด้วย
แล้วก็ขอให้ทำที่เราปฏิบัติให้ถึงที่สุดถึงปรารถนาคือมรรคผลพระนิพพาน
และทุกคนก็ปฏิบัติก็จะมีผู้ปฏิบัติเนี่ยที่นี่เนี่ยเยอะมาก
บอกตรงๆว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อน คือปฏิบัติแล้วสามารถทำให้เปลี่ยนทุกคน
สวมใส่เสื้อผ้าชุดสีรุ้งเนี่ยอันนี้ยังไม่มีคำชี้แจงอธิบายนะ
ทำไมต้องสวมสีรุ้งแต่มีข้อมูลว่า
คนที่มาปฏิบัติธรรมในสำนักต้องไม่กินเนื้อสัตว
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ให้กินข้าวกับเกลือหรือกินผักเท่านั้น
อันนี้ก็ถือว่าเคร่งนะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะไม่สูบบุหรี่
แต่เรื่องของเสพเมถุนในวัดได้เนี่ยอันนี้แปลกอยู่นะ
พระมหาภัยวันวรรณโนพระวัดสร้อยทองค่ะ
ก็เลยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า
ท่านก็ฟังคลิปนี้แล้วตกใจค่ะ พระสงฆ์ในคลิปมาสอนเรื่องเพศศึกษากับผู้ที่มาปฏิบัติ อา
เพราะว่าคือเรื่องนี้มันไม่ใช่หน้าที่สงฆ์ไง
ก็คือปล่อยให้ครูครูสุขศึกษาสอนไปสิ ค่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์นะคะ
แล้วคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องมาเรียนรู้เรื่องธรรมะสิ
มันไม่ใช่มาเรียนรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ฟังเสียงของพระมหาไพรวัลย์หน่อย ค่ะ
ค่ะ คำสอนพุทธเจ้าเขามีแต่สอนให้ออกห่างจากกามใช่ไหม สอนเรื่องธรรมจักรกับวัตนสูตรเนี่ยพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยสอนที่สุดที่สุดตรงสองอย่างที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยอันหนึ่งคือเรื่องการหมกมุ่นในกาม อันนี้มาสอนเรื่องกามก็ขัดกันแล้วอย่าว่าแต่เป็นพระเลยเป็นคนปฏิบัติธรรมธรรมดาที่ ครับ ครับ
เป็นฆราวาสเขาก็ไม่สอน แล้วก็อันตรายด้วยอาตมาอยากเตือนว่าอันตรายไอ้โยมผู้หญิงไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็สอนเรื่อง
แบบนี้แล้วถ้าเกิดมีราคะขึ้นมาทำไงเป็นภัยต่อศาสนาด้วยแหละไม่ใช่เฉพาะภัยต่อสังคมอะแต่มาอยากให้หน่วยงานไปตรวจสอบ ครับ
ทำอย่างนี้เนี่ยเป็นภัยต่อศาสนาทำให้คนเข้าใจคำสอนของพระเจ้า ผิดอะ เข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อน
ถ้าอย่างนี้คือสำนักพุทธนะน่าจะต้องเข้าไปตรวจสอบดูแลแล้วนะคะ
เป็นสำนักสงฆ์ก็เถอะนะ ถ้าอย่างที่ท่านว่าเลยคือ ค่ะ